ไปนะคะว่าในงานเนี่ยเป็นเพื่อนๆร่วมงานที่มาแสดงความไว้อาลัยเนี่ยใน
เป็นคนในวงการค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงสองพี่น้องตระกูลหอวังนะคะ

เขาเองก็บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนสนิทของเซนติเมตร รู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ ใช่ แล้ว
แต่สำหรับพลอยพลอยคิดว่ามันคงเป็นดวงของเขาแหละที่จะต้องเจอแบบนี้
พอยก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็คือ ขอให้เขา หลับ
สบายพอแล้วก็ถ้าเกิดใครผิดใครถูกอะไรยังไงก็ให้เขาจัดการกันเอง
ครอบครัวของเขาเองเราทำหน้าที่ดูแลคนที่อยู่ที่นี่ที่มีชีวิตกันอยู่ดีกว่า
คิดให้มันเป็นพอสิทีฟไปค่ะบวกไปเลยเพราะว่า เขาไม่กลับมาเขาไม่กลับมาแล้วอะ
มันเกินไปอะ ใช่แล้ว
ส่วนโจ้อย่างนี้ค่ะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมา
คุยทุกเรื่องเหมือนกันก็
แค่เพราะว่าคงจะแค่ดูแลพ่อกับแม่เขาให้ดีที่สุดแล้วกัน
ค่ะรายการล้นตู้ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ
ก็มีสามพิธีกรมีพิษกาชัยมีเจนี่ปานันแล้วก็มีคุณเซนติเมตร
แล้วก็อย่างที่คุณพลอยหอวังคาดการณ์เอาไว้ว่า
รายการเนี่ยอาจจะไม่มีต่อแล้วก็ได้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนทุกคนของคุณเซนติเมตรด้วยละกัน
แล้วก็ครอบครัวของคุณเซนติเมตรด้วยค่ะ